กู้ภัยฮุกสามหนึ่งเนี่ยก็ไปรับคนป่วยมาเป็นลมหมดสติ

ทีนี้ระหว่างกำลังจะนำส่งโรงพยาบาลโอ้โหมีอีกคันหนึ่งปาดหน้าเลย

แต่ว่าคนในรถกู้ภัยอย่างนี้เลยนะเบรกเอี๊ยดอย่างนี้เลยนะ

ไม่ใช่แค่กู้ภัยไง ตัว นี่นี่ ดูสิ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยประคองเปรย์บอร์ดไว้

เวลาที่ได้เห็นภาพคู่กันแบบนี้
มันทำให้ได้เข้าใจไง ไม่ใช่แบบว่าเห็น ใช่
ภาพกล้องหน้ารถอย่างเดียวอันนี้เห็นเลยว่าหน้ารถเบรกขนาดนี้

เออทำให้รู้เลยว่าเวลามีรถกู้ภัยมาอย่าไปกีดขวางเขา
ปล่อยให้เขาไปแล้วก็อย่าไปจี้ตูดเขาด้วย
นี่บ่ายโมงกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ สิบสาม สิงหาคม
เจ้าหน้าที่กู้ชีพฮุกสามหนึ่งเนี่ยก็ไปรับคนป่วยเป็นลมตกเก้าอี้หมดสติ
จากที่บ้านในอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ครับ เออเขาปาดปาดกระชั้นเลยนะ

แต่ไม่ต้องบอกก็ได้ว่ารุ่นอะไรทีนี้พอบีบแตร่เตือนแล้วเนี่ย
ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งที่อยู่บนรถ
ฉุกเฉินในวันก็บอกว่าที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ย
คือไม่ได้จะว่าอะไรหรอกนะ ไม่ได้จะประจานแต่แค่อยากให้เป็นอุทาหรณ์ อ่า
เพราะกู้ภัยมีหน้าที่ต้องนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้มันเร็วที่สุด
คือ ถ้าชนเรื่องความเสียหายก็เรื่องหนึ่งแต่ผู้ป่วยจะไปรับการรักษาไม่ทัน
เอานี่สิคุณผู้ชมเดี๋ยวจะส่งไม่ถึงมือแพทย์เอา
ก็อยากวิงวอนให้ทุกคนช่วยเปิดทางให้หน่อย

เปิดไฟวับวาบแบบนี้เพราะครั้งหน้าอาจไม่โชคดีแบบนี้ครับ
เมื่อกี้ที่เบิร์ตพูดถึงทำไมไม่บอกบอกชื่อรุ่นรถอะไร
เดี๋ยวคนดูบางคนเปิดมาเจอไม่เข้าใจ
คืออย่างนี้รถคันนี้เกิดเหตุบ่อย

คุณผู้ชมที่เขาเป็น Fortuner Lover เนี่ย
เขาก็มาดุเบิร์ตว่าเฮ้ยทำไมต้องมาด่ามาขยี้มาบูลลี่คนขับรถรุ่นนี้

เข้าใจพี่ใช่ไหม ยอดขายดีคนก็เลยใช้เยอะอัตราจะเกิดอุบัติเหตุก็เลยเยอะ
ต้องขออภัย Fortuner Lover ด้วย